เมื่อวานนี้ช่วง ค่ำครับท่านผู้ชมครับ
มีเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าน่าเศร้านะฮะ
แล้วก็ผู้ที่พบเห็นก็บอกว่าโอ้โหมันน่ากลัวจริง
ดูฮะรถเมย์วิ่งมาแถวแยกบางกะปิหน้าตลาดบางกะปิอะ
จังหวะเลี้ยวแล้วก็หลุดโค้งแบบเนี้ย
มีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ ถูกด้านหน้าด้านซ้ายของรถอะ
ที่พุ่งอัดเข้าไปไปติดก๊อปปี้อยู่กับเสาไฟฟ้า
คนขับรถเมย์อ้างว่าเบรกแตกค่ะเบรกไม่อยู่
แล้วเป็นช่วงพลุกพลาดเลยคุณเขียนมาสอนประมาณทุ่มหนึ่งคนแบบเดินจับจ่ายซื้อของเนี่ยฮะ ที่สำคัญก็คือโดยสภาพศพของหญิงสาวคนนี้
อายุสามสิบสามปีเป็นพนักงานร้านแว่นแถวนั้นนะฮะ คือเศษกระโหลกเศษศีรษะมันสมอง
ศีรษะเนี่ยคือหลุดมาจากบ่าไปเลยอะ หนักมากนะครับ
รถเมษายนี้เป็นรถเมรถร่วมนะครับของขสมกสายหนึ่งหนึ่ง
วิ่งระหว่างสาธรณ์สวนสยามนะครับ คนขับรถก็ไม่ได้หนีไปไหนนะฮะ
ก็ให้การกับเจ้าหน้าที่อยู่ในจุดเกิดเหตุนะครับ
คนขับรถเมษายนี้ชื่อว่านายสมจิตหม่อมพันธ์อายุหกสิบสี่ปี
เขาบอกว่าเขาขับรถออกจากอู่สาธรณ์มุ่งหน้าไปยังอู่สวนสยาม
เมื่อค่ำวานนี้มาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยตอนนั้นเหลือผู้โดยสารในรถสักสิบคน
ก็จอดติดสัญญาณไฟแดงอยู่แถวสามแยกบางกะปิ
พอไฟเขียวก็ออกตัวนะ เดี๋ยวเราทำกราฟิกจำลองเหตุการณ์ให้ท่านเห็นภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ
หลังจากดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว นายสมจิตบอกว่าพอไฟเขียวจากสามแยกบางกะปิก็ออกตัวนะฮะ
แล้วก็ขับรถลงสะพานจะข้ามคลองแสนแสบ ตรงจุดเนี้ยจะต้องเข้าโค้งแล้วเลี้ยวขวานะครับ
เขาก็พยายามจะเหยียบเบรกแต่เบรกขัดข้องมันเหมือนเบรกจมเบรกไม่อยู่
พยายามหักเลี้ยวและประคองรถ แต่รถพุ่งเข้าชนคนที่เดินซื้อของอยู่บนทางเท้าที่หน้าตลาดนะฮะ
เสียชีวิตคาที่นะครับ คือผู้หญิงคนนี้เนี่ย ที่เสียชีวิตก็ ร่างก็กระเด็นออกจากรถไปประมาณสักห้าสิบเมตรนะ
สภาพนอนคว่ำหน้ากระโหลกศีรษะแตกนะครับในตัวไม่มีเอกสารอะไรนะครับนอกจากคีย์การ์ดของคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งแถวแฮปปี้แลนด์บางกะปิ
แต่จากการตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่าเป็นพนักงานของร้านแว่นในย่านนั้นอายุ สามสิบสาม ปี
วันนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับแถวแถวแยกบางกะปิถนนลาดพร้าว
แถวนั้นเลยเขาบอกว่าโอ้โหเมื่อคืนนี้ ที่เขาเห็นเนี่ยยอมรับว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากเป็นภาพที่น่ากลัวสยดสยองมาก
เมื่อค่ำวานนี้เขานั่งขายของอยู่ที่ร้านแถวแยกบางกะปิ จู่รถเมย์สายหนึ่งหนึ่ง
วิ่งมาลักษณะเหมือนเบรกแตกคนขับพยายามบังคับรถ แต่ ก็เอาไม่อยู่
ปีนขึ้นไปบนทางเท้าที่มีคนเดินพลุกพลาด ไปเฉียวผู้หญิงคนหนึ่งขณะเดินอยู่
จนร่างไปอัดก๊อปปี้กับเสาไฟฟ้าผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตคาที่
คนขับตอนนั้นก็ควบคุมรถเมย์จนจอดแล้วก็วิ่งไปบนถนนเหมือนเดิมสักพักหนึ่งนะฮะ
ก่อนที่จะหยุดรถนะครับแล้วพอรถจอดเนี่ยก็วิ่งลงมาจากรถด้วยอาการตกใจหน้าซีด
คนที่อยู่แถวนั้นบอกว่าที่ผ่านมาเคยมีรถเมย์วิ่งมาจากแยกลำสาลี
แล้วเลี้ยวขวามุ่งหน้ามีนบุรีมาถึงตรงเนี้ย รถเกือบจะปีนขึ้นมาบนทางเท้ามาแล้ว
แต่ไม่เคยเกิดเหตุเหมือนครั้งนี้คือพุ่งชนจริงเลยนะครับ
หลังเกิดเหตุทำให้ผู้คนแถวนั้นรู้สึกหวาดระแวงกันมากขึ้น
กลัวว่าสักวันหนึ่งรถจะมาชนเข้ากับร้านของคนที่ขายของอยู่แถวนี้
มันเหมือนกับเบรกแตกเขาก็พยายามบังคับรถแต่มันมันขึ้นมาบนนี้บนบนฟุตบาทเนี่ยแต่เบียด
คนที่เดินเดินไปมาเนี่ยเบียดกับเสาไฟฟ้าแล้วก็วิ่งบนฟุตบาทแล้วไปบังคับรถลงทางนู้น
มันเฉียดแต่คือว่าเขาหักรถไปแล้วก็มันไปเบียดเบียดตรงช่วงนู้นไง
ไปเบียดคนช่วงนู้นส่วนมันไม่ได้ชนเขาเลยมันแค่เบียดกับเสาไฟฟ้าเนี่ย
เหมือนหน้าพลิกมันก็รถก็เดินเครื่องต่อไปก็ถูกับไอ้นี่ทั้งขาทั้งคอไปเลย
ช่วงนี้นะมันไม่ได้ขาดเลยนะต้องระแวงไปเลยระแวงไปเลย
ตอนนี้แบบขายมั่งไม่ขายมั่งแล้วคอยนั่งดูอย่างเดียวแล้ว
ปกติรถเมล์นะครับก็คือว่าเขาจะเวลาเขาเลี้ยวโค้งผ่านแยกมาเนี่ย เขาจะ
ส่วนมากอะมันจะอยู่เลนซ้ายสุดขวาสุดเลนกลางครับส่วนมาก
ซ้ายสุด เบียดซ้ายสุดบางทีเบียดมาบางทีตีโค้งมาเนี่ยเราก็ภาวะแล้วเหมือนกัน
มันดิ่งมามันมองเราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นมาไม่ขึ้นมาไงอืม
แต่ถ้าดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมันก็น่ากลัวนะ
เพราะว่าจุดขายของแล้วจุดที่คนเดินอยู่เนี่ยคือมันริมถนนเลยอะ
แล้วคนเยอะมากนะคะที่ ริมทางเท้าที่คนเดินกันอยู่อะ ใช่
ก็เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าบอกโอ้โหทีนี้ระแวงเลยเนี่ยว่ามันมาอย่างนี้เลยอย่างนี้
นิดเดียวอะถ้าคันไหนแบบฉลับมาก็โดนเลย
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ไปดูสภาพรถเมย์นะคะ
หน้ารถด้านซ้ายก็เป็นจุดที่ชนกับผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ยังมีเส้นผมติดอยู่เลยอะ มีรอยเลือดติดอยู่ข้างรถนะคะ
ขออภัยนะคุณผู้ชมนะกันชนมีมันสมองติดอยู่ด้วยยังมีอยู่
ที่บริเวณล้อหน้าด้านซ้ายนะคะมีคราบน้ำมันไหลติดพื้นถนน
แล้วก็มีขวดน้ำมันเบรกหลายขวดทิ้งไว้บนรถอืม
น้ำมันเบรกอยู่เกือบเต็มกล่องนะคะ ตำรวจงานช่างเครื่องยนต์ตรวจพิสูจน์
กองกำกับการห้ากองบังคับการตำรวจจราจร
เขาก็ต้องมาตรวจคนขับบอกว่าเบรกแตกใช่ไหมคะครับ
เขาก็ต้องมาตรวจว่าเบรกแตกจริงหรือเปล่าก็มาตรวจสอบระบบเบรก
มาดูน้ำมันเบรก แล้วก็ตรวจที่ล้อหน้าด้านซ้ายที่มีคราบน้ำมันอยู่อะค่ะ
ร้อยตำรวจเอกธีรพลศรีเสมอรองสารวัตรงานช่างเครื่องยนต์ตรวจพิสูจน์บอกว่า
ระบบเบรกของรถเมย์ใช้การไม่ได้จริงจริง อืม
มีคราบน้ำมันเบรกไหลออกมาจากล้อหน้าด้านซ้าย ทีนี้ขวดน้ำมันเบรกที่บอกว่าอยู่บนรถ
เต็มเลยหลายขวดเลยเนี่ยนะคะ ทางตำรวจบอกว่าคนขับน่าจะรู้ว่าเบรกมีปัญหา
อ้าว ก็เลยซื้อน้ำมันเบรกมาเตรียมเอาไว้ เผื่อเติมเผื่อเติมอะไรแบบเนี้ย
โอ้มีอย่างนี้ด้วยเหรอ เออ เออเนี่ย แล้วที่ขับมาจากสาธรณ์จนมาถึงตรงนี้เนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่บอกเลยว่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเบรกแตกตั้งแต่เมื่อไหร่
ไม่รู้ว่าเบรกแตกตั้งแต่ตอนไหนแต่คนขับน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเบรกมันไม่ดี
เมื่อกี้นี่ขึ้นไปทดทดลองข้างบนนะ เหยียบเบรกแล้วเบรกมันจมมันไม่มีมันไม่มีแรงเลย
แล้วก็มันแล้วก็ลงมาพอลงมาตรวจสอบข้างล่างเนี่ยที่ล้อหน้าซ้ายเนี่ย
น้ำมันมันเต็มเลย มันก็ ชี้ให้เห็นว่า ระบบเบรกล้อหน้าซ้าย รั่ว
มันก็อาจเป็นได้ว่าเขาอาจจะรู้ว่าน้ำมันระบบเบรกอาจจะไม่ดี
ก็เลยพยายามที่จะเติมไว้ตลอดเวลาก็เป็นได้ นี่มันน้ำมันเบรกนะ
ใช่ ไม่ใช่เติมน้ำเติมน้ำยาเช็ดกระจกนะจะได้ขับไปเติมไปอะ
คือถ้ารู้ว่ามันไม่ดีแล้วมันจะเสียเนี่ยคุณเอามาขับไม่ได้นะ
มันอันตรายมากดูสิ นี่ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเนี่ย
นี่เป็นรถร่วมบริการขอสมกของบริษัทกรุงเทพขนส่งนะฮะ
คันนี้สายหนึ่งหนึ่งห้าวิ่งระหว่างสาธรณ์สวนสยามนะท่านผู้ชม
แต่คนขึ้นรถเมย์คนนั่งรถเมย์คุณเขียนมาสอน อืม
เราจะรู้ได้ยังไง รถมาเราก็ต้องขึ้นแล้วเดี๋ยวทำงานไม่ทัน ใช่
เดี๋ยวจะกลับบ้านเนี่ย หรือว่าเดินถนนอยู่จะไป
จะไปรู้ได้ยังไงว่าไอ้คันนี้มันปลอดภัยไม่ปลอดภัยมันจะพุ่งมาชนเราไหมเนี่ย
ตำรวจสนราชพร้าวได้แจ้งข้อหากับนายสมจิตคนขับรถเมคันนี้นะครับ
ก็คือข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตและทรัพย์สินเสียหายนะฮะ
อ่าซึ่งนายสมจิตก็ ถูกนำตัวไปฝากขังที่สารอาญารัชดานะฮะ
เพื่อจะดำเนินคดีต่อไปอืมอ่าชีวิตเนอะใช่ค่ะ
รถสาธารณะแบบนี้ไม่ได้เลยจริงนะคะ